นะส่วนอีกหนึ่งสาวค่ะคุณนุ่นวรนุษย์ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะ
ที่เคยฝากผลงานไว้กับผู้กำกับรุ่นใหญ่

พอพี่นุ่นเขารู้ข่าวว่าพี่อ๊อฟป่วย
ล่าสุดพี่นุ่นก็เลยขอฝากกำลังใจผ่านบันเทิงไทยรัฐของเรา
หลังจากทราบว่าตอนนี้อาการของพี่อ๊อฟดีขึ้นเรื่อยแล้ว
แล้วก็ฝากกำลังใจไปถึงครอบครัววชิระบรรจงทุกคนด้วยค่ะ
มีโอกาสได้ไปเยี่ยมค่ะ

แล้วก็คนรักลุงเยอะค่ะก็

ก็ได้กลับมาทำงานได้กลับมาทำอะไรที่ลุงรักอะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วก็บกไม้บกมือแล้วก็อย่างนี้
วันนั้นก็มีโอกาสได้อยู่กับพี่แดงแล้วก็อยู่กับคุณหมอ

ตอนนั้นคุณหมอก็อธิบายว่าการเกิด

ค่ะอะไรอย่างเงี้ย เป็นกำลังใจให้เนาะ
คือมีชาวเน็ตเขาเข้าไปคอมเมนต์
ยินดีเรื่องการมีทายาท
เพราะอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าเห็นว่าพี่นุ่นเนี่ยรูปร่างเปลี่ยนไป
เพราะชุดนี้เลยนะ นั่นไงถูกต้องพี่นุ่นก็เลยออกมายืนยันว่า
ยังยังไม่มีข่าวดีนะคะแต่น่าจะเป็นความเข้าใจผิดจากชุดที่ใส่เท่านั้นเอง

ก็เป็นเรื่องของชุดแหละค่ะมันบางทีชุดมันก็แบบเป็นปล่อยอะไรอย่างนี้จังหวะอะไรอย่างนี้ค่ะ
ต้องถามว่าเบื่อไหมที่จะถาม
ไม่ค่ะไม่ค่ะคือตอบได้แค่วันนี้อะไรอย่างนี้ค่ะยังไม่มีอนาคตว่าจะต้องตอบยังไงค่ะ
ก็เป็นคนตรงนะเบื่อไหมที่ต้องคอยถามตลอดว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีเมื่อไหร่จะมีข่าวดี
พี่นุ่นขอโฟกัสแค่ทุกวันนี้
พี่นุ่นเป็นคนที่แบบทำอะไรแล้วมีความมุ่งมั่นความตั้งใจว่าจะทำวันนี้ให้ดีที่
สุด เธอก็มีความสุขไปอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ
แต่สรุปว่าตอนนี้ยังไม่มีเบบีแต่อย่างใดอย่าเพิ่งเข้าใจผิดกัน
เป็นแค่แฟชั่นการแต่งตัวของเธอ

อะไรอย่างนี้ เวลาเราใส่ชุดพองนี่

ท้องหรือเปล่า ไม่ได้ท้องอ้วน